พามาดูเหตุสลดที่เกิดขึ้นที่จังหวัดนครสวรรค์กันก่อนนะครับ
คือสามีออกไปดื่มเหล้ากับเพื่อน
เจ้าพ่อกวนอูกู้ภัยนครสวรรค์

ตำบลหนองปริงอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์นะครับ
โดยฝ่ายหญิงที่ถูกสามียิงจนเสียชีวิต
ก็คือนางรัศมีพวงสมบัติอายุ สี่สิบเจ็ด ปี
นอนเสียชีวิตอยู่บนถนนหน้าบ้าน
ตามร่างกายมีรอยถูกกระสุนปืนหลายรูนะฮะ
ผู้ก่อเหตุซึ่งเป็นสามีก็คือนายฤทธิเดช
วงสมบัติอายุ สี่สิบเก้า ปีพนักงานขับรถธนาคารแห่งหนึ่ง
ก็ยืนรอให้การแล้วก็มอบตัวแล้วครับแล้วก็มีการมอบอาวุธปืน
ลูกซองสั้นไทยประดิษฐ์ขนาดเบอร์สิบ
ที่ใช้ในการก่อเหตุให้กับตำรวจนะครับ
โดยผู้ก่อเหตุนะฮะซึ่งเป็นสามีของผู้ตาย
ก็ให้การนะครับว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ย
เขาเพิ่งจะกลับมาจากการไปดื่มเหล้ากับเพื่อน
เมื่อมาถึงบ้านถูกภรรยาต่อว่าต่อขาน
ก็เลยมีปากเสียงกันทะเลาะกับภรรยาอย่างรุนแรงนะครับ
ตัวเขาเองเขาบอกว่าควบคุมอารมณ์ไม่อยู่

ก็เลยใช้ปืนลูกซองสั้นไทยประดิษฐ์ยิงใส่ภรรยาไปหนึ่งนัด
ตอนนั้นภรรยายังไม่ตายภรรยาวิ่งหนีตายออกไปหน้าบ้าน
แต่สุดท้ายภรรยาก็ล้มลงหน้าบ้าน
แล้วก็เสียชีวิตกลางถนนหน้าบ้านแล้วครับ
หลังจากก่อเหตุนะตัวสามีนายฤทธิเดชผู้ก่อเหตุเนี่ย
ก็สำนึกเสียใจนะครับสำนึกผิดกับสิ่งที่ทำลงไปนะฮะ
อบตัวกับเจ้าหน้าที่ตำรวจครับเบื้องต้นตำรวจก็ควบคุมตัวนายฤทธิเดชผู้ก่อเหตุไปสอบสวนแล้วก็ดำเนินคดีครับ
ส่วนศพของนางรัศมีอาสาสมัครมูลที่ได้นำส่งนิติเวช
โรงพยาบาลสวรรค์ประชารักษ์เพื่อชันสูตรต่อไปนะครับ